ไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์กันหน่อย

วัดนี้วัดดังนะต้องเล่ากันแทบทุกวันเลยค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เป็นคราวของแป๊ะโรงศรีค่ะ
ปกติเราไปเนี่ยเราจะไปหาใคร

จุดนี้ก็คือบริเวณสาราการประเรียนวัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม บรรดานักเสี่ยงโชค ครับ
ผู้ที่เริ่มสายศรัทธาก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่องเลย
ค้าขายดีมีความรุ่งเรืองซึ่งเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมามี
เพื่อนที่ขายของด้วยกันอยู่ใกล้เนี่ยบอกว่าให้ลองมาที่
วัดสว่างอารมณ์ดูสิแล้วให้มากราบไหว้หุ่นปั้นแป๊ะโรงศรีนะ
เพราะเขาล่ำลือกันว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการที่เชื่อถือศรัทธาเนี่ย
ต้องมากราบมาไหว้มาขอพรให้ประสบความสำเร็จ
อืมเธอทราบดังนั้นรีบมาเลยค่ะมาขอพรกับแป๊โรงศรี
เพื่อให้ขายดีขอโชคขอลาบแล้วก็ไปเขย่าเซียมซีเสี่ยงทายด้วย
และคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหลังจากเธอเสี่ยงเซ็มซีเสร็จแล้ว
ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวได้เงินเกือบสองหมื่นบาทไปอะ
โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่ก็ถือว่าเป็นดวงของเขาจริง เอาก็เป็นดวงของเขานะ
ใช่แล้วล่าสุดเนี่ยเธอก็เลยซื้อของมาถวายแป๊โรงศรี
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำยาเส้นเหล้าเสี่ยงชุนผลไม้นะคะ
ก็เป็นของไหว้สำหรับ แป๊ะลงสีแล้วก็บอกอีกนะว่าจะมาเสี่ยงทายอีกครั้ง
โดยการเขย่าเซียมซีนี่แหละแต่รอบนี้ขอเป็นโชคใหญ่
ถ้าหากถูกจะนำมาถวายอีกพร้อมทั้งจะซื้อที่นั่งไม้สักมาถวายให้กับแป๊ะโรงศรีด้วย
เอางั้นเลยเหรอ แต่ต้องบอกแบบนี้นะที่วัดหว่างเนี่ยนะ อืมนี่ไงนี่ไง
ค่ะ ผมเรียกสั้นอีกว่าวัดหว่าง
คือมันติดปากไงวัดสว่างอารมณ์เนี่ยเขามีหลายจุดที่มีความเชื่อความศรัทธา
ตาทองนิ้วรายกุมารน้องก้าวเลิฟ
ใช่ตอนนี้มีกุมารพี่ไข่อยู่เป็นเพื่อนแล้ว
อะไรอย่างนี้ก็มีหลายจุดคุณผู้ชมค่ะถ้าใครแวะเวียนไปก็อย่าลืมแล้วกันนะ
เข้าวัดไปเราก็หวังจะไปทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนั่นเองนะจ๊ะ